แม่ครัวจ๋าวันนี้ แม่ครัวมาเองจ้า วันนี้เนี่ยรับบทเป็นแม่ครัวจิตอาสา
แม่ไงคะหม้อแกง หอม หอมหุยหุยบาดดิฉันเอิญว่าจังสัน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้านะคะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมา
ก็ทำให้หลายคนไม่ได้อยู่ในบ้านในเรือนต้องอบพยพออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
แน่นอนเหล่าบรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จิตอาสาก็ร่วมด้วยช่วยกันในการให้ความช่วยเหลือนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยฝนจะเบาลงแล้วค่ะ
แม้ว่าจะยังคงมีร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของประเทศแล้วก็ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ส่งผลทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศขึ้นไปเนี่ยมีฝนตกอยู่
แต่ก็เบาลงกว่าช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นภาพรวมโดยรวมแล้วค่ะวันนี้ประเทศไทยจะมีฝนตกเฉลี่ยประมาณ
ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ภาคเหนือประมาณร้อยละสี่สิบเท่านั้นนะคะ
ยังคงเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัยอยู่
ภาคอีสานตกหนักที่สุดร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแถบจังหวัดตอนบนของประเทศของภาคค่ะ
ได้รับอิทธิพลมากหน่อยนะคะส่วนภาคกลางก็ตกประมาณร้อยละสี่สิบค่ะ
เฝ้าระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันด้วยแต่ว่าวันนี้สิ่งที่จะต้องระวังสำหรับชาวภาคตะวันออกก็คือฝนที่จะตกลงมามากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นั่นเองนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็มีฝนตกลงมาร้อยละสามสิบของพื้นที่เช่นกันคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่โดยเฉพาะสิบจังหวัดเพชรบูรณ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรอำนาจเจริญยโสธรขอนแก่นอุบลร้อยเอ็ดและศรีสะเกษยังคงเป็นพื้นที่ที่ปภประกาศว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ
ก็ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมเรื่องของสภาพอากาศอาจจะเกิดขึ้นได้ส่วนใครจะเดินทางไปเวียดนามนะคะออกไปไต้หวัน
ขออภัยค่ะเฝ้าระวังเรื่องพายุไต้ฝุ่นเล็งหน่อยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องประเทศไทยหรอกแต่ว่าใครจะไปก็เฝ้าระวังกันด้วย
เพราะว่ามีผลเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เอาล่ะค่ะดิฉันต้องทำกับข้าวต่อแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมารอรับอาหารไปแจกผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
มาเลยพี่มาเลยค่ะมาเลยค่ะ

ในขั้วนกนั้นมันตรง